มาดูคดีป้าทุบรถกันหน่อยนะคะ
ดิฉันคงไม่ต้องไล่เรื่องนี้แล้วนะว่าเป็นอย่างไรนะคะ
เชื่อว่าหลายคนทั้งประเทศน่าจะรู้แล้ว
นอกจากจะทุบรถแล้วยังทุบอีกหลายอย่างเลย
โดยเฉพาะเรื่องของตลาดที่อยู่รอบบริเวณบ้านของคุณป้า
ล่าสุดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้อำนวยการเขตประเวศ
ก็เรียกเจ้าของตลาดรอบบ้านคุณป้าเนี่ย

ปรากฏว่า๓ตลาดไม่มีใบอนุญาตสั่งปิดทันที

อีกสองตลาดมีใบอนุญาตบอกว่าให้ไปปรับปรุงภายในเจ็ดวันค่ะ
นายธนสิทธิ์เมษพันธ์เมืองผู้อำนวยการสำนักงานเขตประเวศ
วันนี้ก็เชิญเจ้าของตลาดห้าแห่งรอบบ้านป้าทุบรถ
และร้านสะดวกซื้อมาหารือทำความเข้าใจให้ตรงกัน
แล้วก็แจ้งบอกว่าจะดำเนินคดีต่อผู้กระทำความผิดทุกราย
ส่วนรายที่ต้องแก้ไขก็ให้ทำให้ถูกต้องตามกฎระเบียบ
วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ก็คือสิ้นเดือนนี้

คือจะต้องยุติการขายโดยสิ้นเชิงจนกว่าจะ
ถามว่ามีตลาดอะไรบ้าง ตลาดสวนหลวง ตลาดรุ่งวานิชแล้วก็ตลาดร่มเหลือง ส่วนตลาดเปิ้ลมาร์เก็ต กับตลาดยิ่งนาราอันนี้ต้องไปปรับปรุงแก้ไขนะคะเปิ้ลมาร์เก็ตเนี่ยต้องแก้ไขสินค้าที่ขายให้ตรงตามใบ
ประกอบธุรกิจเชิงพาณิชย์คือเขาไม่ได้ขออนุญาตเปิดเป็นตลาด

เพราะฉะนั้นจะเอาของสดมาขายในตลาดไม่ได้
เป็นธุรกิจเชิงพาณิชย์ก็ขายของแห้งไป
ส่วนยิ่งนาราต้องแก้ไขเรื่องของปัญหาโครงสร้างอาคาร
ให้มีที่จอดรถตามกฎหมายกำหนด สิบสี่ คัน
โดยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวัน
แต่หากมีคำสั่งสารปกครองกลางว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่สำหรับบ้านเดี่ยว

แล้วก็ต้องย้ายตลาดทั้งหมดออกไป
โดยผู้ค้าจากสามตลาดต้องยุติการค้า
บอกว่ายินดีที่จะให้ความร่วมมือ
แต่ว่าทางเขตบอกว่าก็จะหาที่รองรับให้ขายของนะ
แต่ผู้ค้ายืนยันว่าไม่ต้องเดี๋ยวฉันหาเอง ฟังเสียงผู้อำนวยการเขตประเวศกันค่ะ ในส่วนของตลาดเนี้ย ผมก็
แจ้ง ให้ปิดนะฮะพูดง่ายวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยจะไม่มีการทำการค้าขายนะครับยุติโดยสิ้นเชิง นะฮะเรื่องของการทำค้าขายก็จะมี
ตลาดสวนหลวง นะฮะสวนหลวงหรือที่ท่านผู้ว่าเรียกว่าเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ตลาดยิ่งนารา เอ้ยไม่ให้ตลาดยิ่งนาราขอโทษฮะตลาดรุ่งวานิช นะฮะตลาดสวนหลวง
ตลาดรุ่งวานิช แล้วก็ตลาดร่มเหลือง
ตลาดนี้ต้องยุติ
ยุติภายในวันที่ยี่สิบแปด เนี่ยครับ

ท่านผอเขตเพิ่งจะมาประกาศปิดสามตลาดสังคม
ถามกลับที่ผ่านมาท่านทำอะไรอยู่
ไม่รู้เลยหรือว่าตลาดที่เปิดอยู่มันผิดกฎหมาย
อ่าเนี่ยสังคมก็ถามกลับไปทำไมเพิ่งจะมาทำตอนนี้
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะห้าตลาดรอบบ้านป้าทุบรถเท่านั้นนะคะ

ต่อไปนี้ต้องตรวจสอบทุกตลาดในกรุงเทพมหานครด้วย

ยังอนุญาตให้ขายเพื่อระบายสินค้าแล้วก็ตลาดจะปิดภายในเจ็ดวัน
และให้ปฏิบัติเหมือนกันทั้งห้าสิบเขตด้วย
นอกจากนี้นะคะยังประสานไปที่สนประเวศบอกว่าให้ดูแลบ้าน
ดูแลการจราจรรอบบ้านของป้าทุบรถ หรือว่าคุณป้าบุญศรีแสงหยกตรการอืม
หลังจากที่สารมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว
และตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาข้อฟ้องร้องด้วยค่ะ